พาไปที่แรกจังหวัดเลย
พาไปกินบะหมี่นะจ๊ะ
บะหมี่ร้านนี้เขาบอกว่าไม่ใช่เด็ดที่เส้นอย่างเดียวนะคะคุณ
น้ำซุปเนี่ยเป็นน้ำซุปแบบเล้งต้นตำรับทำขายเอง
ใครมาช้าหมดอดชิมน้ำซุปนะจ๊ะ

บะหมี่เกี้ยวทรงพลหรือว่าบะหมี่ทำเองต้นตำรับขึ้นชื่อของจังหวัดเลย
ที่นี่เขาทำเองขายเองเสิร์ฟเองนะคุณนะ
พร้อมกับน้ำซุปเล้งขนาดใหญ่
สุดยอดความอร่อยที่เส้นทำเองแบบวันต่อวันสดใหม่แน่นอน
เส้นเขาจะนุ่มไม่เหนียวเลยหอม
แล้วก็มีการราดน้ำซอสด้วยนะคะ
ร้านอยู่ตรงข้ามที่จอดรถข้างโรงพยาบาลเลย

ที่นี่เปิดขายแค่เจ็ดชั่วโมงเท่านั้นหมดแล้ว

นางสาวทันชนกลีกระจ่างอายุสามสิบสามปี
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่า
เปิดร้านขายบะหมี่เกี้ยวพร้อมน้ำซุปเล้งร่วมสองปีแล้วค่ะ
บะหมี่เกี้ยวหมูและบะหมี่ซี่โครงอ่อนตุ๋นเนี่ยนะที่ร้านเสิร์ฟมาพร้อมกับ
น้ำซุปเล้งติดเนื้อชิ้นใหญ่ให้ลูกค้ามาแบบต่างหากเลย
มีเฉพาะช่วงเช้าถึงเที่ยงเท่านั้นบ่ายไม่มีเพราะว่าหมด

ใช่ก็คือซุปเล้งเนี่ยเขาทำมาจำนวนจำกัดไง
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะรู้กันดีว่ามาแล้วจะได้ทาน
ก็เลยจะมากันตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่ามาบ่ายเนี่ยคือหมดแล้วอดทานนะคะ
ส่วนใหญ่บางคนก็โทรจองล่วงหน้าก็มีเพราะว่ากลัวหมดแล้วจะอดกิน
นี่ยืนยันด้วยเสียงของเจ้าของร้าน ใช่ค่ะแต่ละวันเจ้าของร้านบอกว่าจะใช้แป้งทำบะหมี่ทั้งหมดเจ็ดกิโลกรัมค่ะคุณ ได้เส้นบะหมี่วันละยี่สิบเอ็ดกิโลกรัมหรือว่าตกก็ประมาณสองร้อยชามอะ โอ้วันหนึ่งก็ขายได้เยอะมากนะคะ คุณชามหนึ่ง สามสิบห้า สี่สิบบาทพิเศษก็ห้าสิบบาทอะคูณสองร้อยกันไป ครับ สองร้อย ชามเลยนะ ครับอะ เห็นไหมแบบ คิดดู
นี่ยืนยันด้วยเสียงของเจ้าของร้าน
เช้าจนถึงบ่ายสามโมงวันละเจ็ดชั่วโมงเท่านั้น ส่วนวันอาทิตย์หยุดหนึ่งวันนะจ๊ะ ใครต้องการที่จะไปลิ้มลองความอร่อยโทรสอบถามได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้วนะคะ บอกแล้วว่าเปิดแปดโมงปิดสามโมงเพราะ ฉะนั้น ช่วง ครับ อ๋อ ครับ อืม
เช้าเท่านั้น บ่ายเนี่ยเล้งหมด นะคะ ใช ครับ จะเหลือเมนูอย่างอื่น แทนเพราะฉะนั้น่ เนี่ยรีบไปทานหน่อยแล้วกันหรือไม่ก็โทรไปสั่งไปจองกันไว้ได้นะครับราคา ถูกต้อง